ถ้าอยากจะได้ใจก็ว่ากันไปแต่อยากจะได้บุญ
ต้องไปเข้าวัดทำบุญแต่บางครั้งบางครา
ทำบุญแบบใหม่ได้บุญแบบรวดเร็วว่องวัย
แบบนี้ติดตามกันเลยในช่วงของคุณชนะอยากเล่า เลยครับ สังฆทานยุคไอ ไอไอไอไอไอไอไอ ไอทีโอ้ย เออจริงๆนะเนี่ย สังฆทานไอทีของแท้เลยครับคุณผู้ชมครับยังไง ไอ อะไร ไอ ที สังฆทา น ยุค ใหม่ ไอไหนไออะไร I love you ยังไงล่ะคะ
ถวายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ
ให้กับทางด้านพระมหาสมปองที่วัดสร้อยทอง

ในการเผยแพร่ศาสนา

เทศคำสั่งคำสอนอะไรต่าง
คือใครที่ชอบดูสองพศน่ะ

คือพระมหาภัยวันค่อนข้างจะไปไกลนะ
ท่านเทคโนโลยี ท่านจะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด

อย่างนี้ต้องยอมรับว่าตามยุคตามวัยของท่าน

ญาติโยมที่มีจิตศรัทธา

ให้กับทางพระมหาสมปอง

จะได้เผยแพร่ศาสนาให้กับญาติโยม
เพราะจริงแฟนคลับของพระมหาสมปองท่านก็เยอะนะ

คือแต่ละท่านก็จะมีเอฟซี

ไม่คือไม่ต้องกลัวคือบาปอยู่แล้ว แต่ก็

เวลาเราเข้าไปดูเราก็ได้แง่คิดอะไร

มันเหมือนกับว่าคนทั่วไปพูดคุยกันมีสนุกสนานแสงสาระกันปนกันแบบนี้

สาธุครับ